เปิดปากกับภาคภูมิ
ก่อนตีเนี่ยเขาบอกว่ามึงรู้ไหมกูเป็นใครเนี่ย
พูดอยู่คำเดียวว่ากูเป็นใครรู้ไหมเนี่ย

สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้คุยกันเรื่องของคุณลุงเมื่อสักครู่นี้ฮะ
คุณลุงชื่อประเจิดนะฮะอายุห้าสิบเจ็ดปีปัจจุบันเนี่ยตาข้างขวานี่บอดสนิท
แขนนี่หักสองท่อนนะครับแขนซ้ายตามร่างกายนี่แบบบาดเจ็บอีกหลายอย่าง
คือลุงประเจิดเนี่ยเป็นชาวตะบนสิงห์อำเภอบังรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรี
ห้าเดือนก่อนเนี่ยลุงประเจิดมีปัญหากับคนในหมู่บ้านเดียวกัน
ซึ่งเป็นพ่อแล้วก็ลูกชายลูกชายนี่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
สุดท้ายเนี่ยถูกดักรุมตีแบบไม่ยั้งจนบาดเจ็บอย่างที่บอกนะครับ
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือผ่านไปห้าเดือน คดีไม่คืบหน้าเลย
แล้วความพิการที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะตาข้างขวาที่ตอนนี้บอดสนิท
จะทำยังไงมีอาชีพทำงานก่อสร้างทำงานก็ไม่ได้
เมียก็ลำบาก นะลูกชาย ก็ต้องมาคอยดูแลวิ่งเรื่องคดีให้กับพ่อที่มันไม่คืบหน้า
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุยกันเรื่องนี้หน่อย
แขกรับเชิญที่อยู่กับผมในรายการนะครับที่เปิดปากกับภาคภูมิ
มีลุงประเจิดนะครับมีภรรยาของลุงประเจิด
คือคุณป้าพนอแล้วก็ลูกชายนะฮะคุณสุรศักดิ์
และแน่นอนครับคุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวนี้ สวัสดีครับสวัสดีทั้งสามท่านนะครับ
สวัสดีทั้งสามท่านครับ สวัสดีคุณเอกภพครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหคือผมได้ฟังเรื่องราวของลุงประเจิดต้องบอกว่าน่าสงสารแกมาก
น่าสงสารแกมากท่านผู้ชมครับดูตรงดูตรงอาการบาดเจ็บของลุงก่อนคุณลุง
หลังจากที่เกิดเหตุตอนนี้เป็นยังไงบ้าง โอ้แย่เลยครับทำอะไรก็ไม่ได้เลยครับ
ตาข้างขวานี่ตาข้างขวานี่คือมองไม่เห็นเลยครับ
ตอนนี้คือบอดสนิทเลยเหรอ ไม่เห็นเลย บอดสนิทเลยครับ ไม่เห็นเลยครับ
ข้างซ้ายเป็นยังไง ข้างซ้ายก็มองเพิ่งมากมันก็มองไม่ค่อยชัดไงครับ
มาผ้างั้นนะครับ ทำอะไรไม่ได้หยิบช้อนที่หยิบผิดหยิบถูกเลยครับ
ท่านผู้ชมถ้าเห็นเห็นดวงตาข้างขวาของคุณลุงเนี่ย ก็เหมือนกับเหมือนตาปกติของเรา
แต่ดูตาแกนิ่งเนี่ยคือแกมองไม่เห็นแล้วนะฮะเพราะถูกตีในวันนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วยังมีอะไรอีกแขนซ้าย ไม่ไม่ต้องยกก็ได้ลุง แขนซ้าย
เห็นบอกหักอยู่สองท่อน แขนซ้ายหักสองท่อนครับ ครับ
วันนี้หมอก็ยังนัดอยู่ครับ อาจจะมีคำถามว่าเอาหักสองท่อน
ทำไมเฝือกเฝือกอะไรไม่ใส่ครับ เห็นคุณลุงบอก
ขอร้องหมอไม่ให้ใส่ครับ ทำไมอะลุงครับมันทำอะไรไม่สะดวก
ทำอะไรไม่ได้ไงจะเกานู่นก็ไม่ได้เลยนะ
ตอนนี้มันคันมากครับทำอะไรก็ไม่ได้
บางทีต้องหาไม้ไม้พวกลูกชิ้นนะแย่อะอันนี้ แย่เข้าไปเกา
มันคันมากครับนานหมอใส่ที่เป็นเดือนนะครับจะเปลี่ยน
มันก็จะหายช้านะกระดูกก็จะสมานช้า ครับไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวหมอเขานัดอีกต้องมาตรวจดูกันใหม่ เอาอย่างอื่นมีอะไรอีกอาการบาดเจ็บที่โดนในวันนั้น
แล้วก็เนี่ยหัวเนี่ยหัวหน้าผากแตกครับเนี่ย
แล้วก็ตาบอดแล้วก็โหนกแก้มเนี่ยเคลื่อนครับเนี่ยอ่า
ตอนนี้มันเจ็บที่โหนกแก้มกับแขนนะครับ ครับทุกวันนี้
เห็นบอกยืนยังไม่ค่อยไหวเลยเหรอ ยืนก็มัน เหมือนมันชาตลอดเลย
ก็เกือบจะล้มเพราะมันเดินไม่ได้เลยยืนนาน เลือดข้างในสมอง
เอาเป็นว่าโดนหนักนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมขอไล่เหตุการณ์ก่อนนะครับ
ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
เอาวันเกิดเหตุก่อนแล้วกันวันนั้นคุณลุงจำได้ไหมวันไหนอะไรยังไง
จำได้ครับ เมื่อวันที่สิบสามเนี่ยนะครับ

ให้ลูกชายกับคุณป้าช่วยคุณลุงด้วยสิบสามมิถุนายนปีนี้

ค่ำ ครับก่อนจะทุ่มหนึ่งครับประมาณหกโมงครึ่งนะครับ

ผมก็มาบ้านเนี่ยนะครับมาส่งหลาน นะพอลงพอส่งหลานเสร็จ อืม
ปุ๊บผมก็มาหยุดที่หน้าบ้านด่าแฟนผมเองนี่เนี่ย ครับ

เพราะแฟนเขาหึงเขาก็เลยแวะมา

วันที่เกิดเหตุ วันที่ถูกตีนะ ครับ

ก็ตะโกนด่าเมียด่ามาแฟนผมเองนี่แหละ แล้วก็ อืม
เอ้ยมาเจอพี่เมียว่าพี่เมียเขาบอกว่า

คนบอกแม่นวยอย่ามายุ่งแม่นวยไม่รู้เรื่องอะไรละกัน

ขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน
ก็ พอผ่านซอยไปเจอ

ถือไม้อยู่สมชายอะนั่นเนี่ยยืนรออยู่
มองเห็นพ่อเขายืนอยู่ประมาณร้อยเมตร
อยู่ข้างซ้ายนะครับผมก็ไปเลนซ้ายอยู่แล้ว

รู้ไหมกูเป็นใครเนี่ยแล้วก็รัวตีผมใหญ่ทั้งลูกทั้งพ่อเลย
คือคนที่ก่อเหตุกับลุงเนี่ยมีสองคน สองคนครับลุงเลยครับ
คนหนึ่งเป็นพ่อชื่อสมชาย ชายวิพันธ์เงิน
อีกคนนึงเป็นลูกชาย พรชัยวิพันธ์เงิน
ซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยจ้ะนะฮะอ่า
ทั้งสองคนเนี่ยในค่ำวันนั้นคุณลุงบอกว่าพอลุงประเจิดแกขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน
ดักอยู่แถวหน้าหน้าซอยของหมู่บ้าน เจอลูกเขาก่อน
ลูกเขาอยู่หน้าปากซอยครับ อ่าครับแล้วพอขี่เลยไปประมาณสักร้อยเมตรนะครับ อ่า
ก็เจอพ่อเขายืนหันหลังอยู่ ซึ่งพ่อผมไม่เห็นหรอกครับว่าเขาถืออะไรอยู่
คือไปเห็นอีกทีตอนเขาเงื้อเงื้อเงื้อตีแล้วครับ
ผมไม่คิดว่าเรื่องราวมันผ่าน เอาไม้ไม้ตะพดใหญ่ใหญ่นะครับ เอาเอาอะไรตีลุง
ที่ว่าแตกที่ว่าตาบอดเนี่ยครับตรงนี้แหละครับ ปึ้งเลยครับแล้วยังไงต่อ
ผมก็เบรกรถจอดรถก็ทิ้งรถเลยนะครับแล้วก็เอามือกุมหน้าอย่างเดียวเลย
หัวอย่างเดียวเลยมือก็เอามือแปะหน้าไว้ให้เลือดมันไหลเข้าตาไงนั่นแหละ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
พลเมืองดีเขาขับรถผ่านมา จ้ะ ขับรถผ่านมา

พามาส่งที่ร้านหลานเนี่ยใกล้บ้านเนี่ยครับ
แล้วหลานเขาก็มาส่งที่สิงห์บุรีที่โรงพยาบาลหมอเจิดครับ
ก็ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เดือนหนึ่ง

แล้วก็ให้มาพักผ่อนที่บ้านอีกสิบสี่วัน

เห็นป้าบอกลุงประเจิดแกยังไม่รู้ว่าตาแกบอดใช่ไหม
เขาบอกว่าเขาก็พูดว่า ยังครับยังครับ
ดึงหนังตาขึ้นหน่อยสิทำไมหนังตาปิด

อยู่ที่โรงพยาบาลได้สองคืน

ก็ให้ดึงดึงบอกดึงได้ยังไง

เขาบอกไม่ใช่ตาปิดตาปิด

หนูก็เลยไปบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ตาม

บอกก็ประเจิดไว้อย่างนั้น

เขาถึงได้รู้ว่าตาเปิดอยู่
แกไม่จริงๆมันลืมตาอยู่นี่แหละ นั่นแหละจ้ะ
มันบอดไปแล้วนะครับแกไม่รู้

หมอท่านก็คงไม่รู้หรอกว่าว่าคนไข้อะ

เพราะคนไข้เนี่ยคือลุงประเจิดเนี่ย

มันบวมแล้วมันมันปิดครับ

ตอนที่นอนตอนนั้นโรงพยาบาล ข้างซ้ายครับ

เปิดตาให้ที เปิดตาข้างขวาให้หน่อย

แล้วก็เอาเอากระจกไปให้เขาดู

ก็บอกว่าคุณหมอก็เจอ

ปิดทำไมปิดตาผมสองข้าง
หมอบอกว่าปิดข้างเดียวสองข้าง

มองไม่เห็นไงแล้วแล้วหมอ

หมอบอกว่ายังไงว่ามันมีโอกาสจะหายไหมหรือ
หมอที่แรกเขาตรวจครับ

ก็เปลี่ยนหมอเลยหมอตาเปลี่ยนอีกหมอหนึ่ง

ปิดตาแล้วมองเห็นเพราะว่าหมอตาเขายังไม่รู้ว่า
โดนตีมาอย่างแรงเขายังไม่รู้สาเหตุ ใช่ครับ

หมอหมออีกคนนึงเขาบอกว่า

เรียกว่าเอาเส้นประสาทจอประสาท

แล้วตอนนี้ก็พอครั้งที่สาม
ครั้งสุดท้ายหมอเรียกไปตรวจใหม่
เขาถึงได้ตีถึงตาบอด ก็บอกว่าก็ไม่รู้เขาตีเพราะว่า หนูก็
ไม่รู้ประสีภาษาว่าตามันมันโดนตีอย่างนี้อย่างนี้มัน
จะเป็นเส้นประสาทตาเพราะหนูเองหนูก็ไม่รู้ไง อ่า เอาละ ท่านผู้ชมฟังมาถึงณขณะนี้ถึงตรงนี้เนี่ย
ผมเชื่อว่าท่านต้องติดใจสงสัยว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ถึงมาถูกดักตีขนาดนี้
เล่นเอาแบบตาบอดแขนหักสองท่อน ครับ มันเกิดอะไรขึ้นมูลเหตุก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงนะฮะ
แล้วคดีไม่คืบแบบไหนห้าเดือนถึงมาขอความช่วยเหลือจากคุณเอกพบ
เดี๋ยวพักครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวกลับมาเนี่ยเดี๋ยวให้ลุงประเจิดแกเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรก่อนหน้านั้น
สองพ่อลูกเขาถึงมาดักตีขนาดนี้อีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้
เดี๋ยวจะได้ฟังนะฮะว่าจุดเริ่มต้นสาเหตุที่ว่าโอ้โหไปมีวิวาทะกันจนแบบ
ลุงประเจิดแกมาถูกสองพ่อลูกรุมตีจนพิการตาบอดไปข้างเนี่ย
หักสองท่อนเนี่ยมันคืออะไร ถามคุณเอกพบก่อน

ตอนที่ลูกชายพาพ่อมาขอความช่วยเหลือ คือฟังเรื่องราวตอนที่ถูกลุมตีแล้ว รู้สึกยังไงเนี่ย

ช็อกครับพี่อุ๋ยบอกตรงๆแล้วพอเราขอดูหลักฐานนะครับ
ขอดูภาพถ่ายขอดูรูปถ่ายเนี่ยยิ่งยิ่งตกใจเพราะว่าเป็นแผลใหญ่มากนะครับ
แล้วก็ไปดูฟิล์มเอ็กซาเรย์ก็กระดูกเนี่ยหักสองท่อนเพราะว่าเอาเอากันไว้นะครับ
กระโหลกศีรษะเนี่ยยุบเลือดข้างในสมอง แล้วก็ตีตรงเนี้ยมันตีแรงนะครับ
ก็คงจะมีผลต่อประสาทตาก็คือตาบอด
พอมาถึงปุ๊บเนี่ยผมก็เอ๊ะทำไมคุณลุงเดินแบบเดินผิดปกติครับเดินเหมือนเหมือนจะมองไม่ค่อยเห็นอะ
ก็คือตาสองข้างปกติเนี่ยแกสายตาดีตอนนี้ตาขวาเนี่ยบอดสนิทตาซ้ายเนี่ยก็ผ้ามัว
พอปิดตาซ้ายก็ไม่เห็นเลยแล้วถึงเปิดเนี่ยก็ก็ยังผ้ามัวอยู่นะครับ
แล้วพอไปสืบสาวราวเรื่องแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โหมัน คือกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
วันวันนี้ผมได้ประสานไปที่ท่านภูมิกับสภบางละจันนะครับ
ท่านผู้กำกับวรพันธ์ก็คุยกับท่านท่านก็บอกว่าพนักงานสอบสวนเนี่ย
ท่านเร่งรัดแล้วแล้วท่านก็มอบให้รองภูมิกับหัวหน้างานสอบสวนของโรงพักบางรจันทร์เนี่ย
อ่า ไปควบคุมสำนวนด้วยนะครับก็เลยได้เรียนท่านภูมิกับไปว่า
ท่านภูมิกับคืออยากจะให้เร่งรัดสักนิดนึงเพราะ กระบวนการยุติธรรมที่มันล่าช้าเนี่ย
ต่อให้ดำเนินคดีแล้วแต่มันล่าช้าเนี่ยก็คือความไม่ยุติธรรมในรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน
เพราะอะไรเพราะว่าทางผู้เสียหายเองเนี่ยด้วยความที่เข้าใจว่าตัวเองเป็นคนยากจน
คนยากลำบากมันก็เลยอาจจะส่งผลให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันล่าช้าหรือไม่
ทีนี้ผมก็ได้พูดคุยกับทางลุงป้ากับลูกว่าว่าเรื่องนี้มันมันคงจะไม่ได้เกี่ยวกับว่า
ยากดีมีจนนะครับเพียงแต่ว่าเราก็จะต้องประสานเอ่อ
ผู้ใหญ่ในพื้นที่ก็คือท่านภูมิกับหัวหน้าโรงพักให้ท่านได้ทราบเรื่องนี้สักนิดนึง
ท่านจะได้สั่งการไปดูสำนวนให้มันรวดเร็วแล้วก็ให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
คือเราไม่ได้ไปแทรกแซงนะเพียงแต่ว่าเราขอให้ท่านช่วยมาดูสักนิดนึงว่า
ฝั่งผู้เสียหายฝั่งคนเจ็บเนี่ยเขาได้รับความยุติธรรมเขาได้รับการเยียวยา
ทางด้านกฎหมายมากพอหรือไม่อย่างไรนะครับ
เพราะที่ผ่านมาลูกชายบอกเจอแต่ร้อยเวร ห้าเดือนคดีไม่คืบเลย ใช่ครับ ใช่
แล้วไม่รู้ใครจะมารับผิดชอบเยียวยาพ่อเขาไง แล้วแล้วก็ในข้อได้จริงเนี่ย
อันนี้อันนี้คือสิ่งที่ทางครอบครัวคุณลุงกล่าวอ้างก็คือเวลาไปตลาดไปเดินในหมู่บ้านเนี่ย
ก็จะได้ยินคนในหมู่บ้านมาเตือนว่าเอ้ยแกสู้เขาไม่ได้หรอกนะ
เพราะเขามาคุยว่าเขาคุยหมดแล้วเขาเคลียร์หมดแล้วอะไรอย่างนี้
เราก็ยังให้กำลังใจว่าคุณลุง อันนี้เป็นคำบอกเล่าข้อเท็จจริงอาจจะไม่เป็นอย่างนั้น อ่า
เพราะว่าท่านภูมิกับเนี่ยท่านก็ยังไม่ทราบเรื่องนี้
ก็เลยพอท่านทราบปุ๊บท่านก็สั่งการให้ดำเนินคดีเฉียบขาดนะครับ อืม
มีมีจริงไหมป้ายังไงเขา มาขู่หรือมาพูดมาอะไรยังไงไหมหลังจากเกิดเหตุ
เขาก็พูดเขาบอกว่าเขาอะเขาคนมีเงินเขาไม่กลัวหรอก
ผิดเขาต้องเป็นถูกเงินเขายัดได้หมด
พูดอันนี้พูดให้ป้าได้ยินให้ลุงได้ยินเขาพูดเขาพูดให้คนอื่นมาฟัง
คนอื่นมาบอกเราอีกทีนึงซึ่งเราก็ไม่รู้เขาจะพูดจริงไม่จริงยังไงนะ
เอาเป็นว่าคนอื่นเขามา บอกป้าอย่างนี้ เอางี้ผมขอ จ้ะ จ้ะจ้ะ
จุดเริ่มต้นหน่อยลุงประเจิด เอาแบบจริงๆแล้วมันเกิดอะไรยังไงขึ้น ครับ
ถึงมาถูกลุมตีอะไรขนาดนี้เกือบตายเนี่ย ไอ้เรื่องมันมาก็ไม่เยอะนะครับ
มามาแค่นิดเดียวเองวันนั้นผมนอนที่สาราครับ อ่าเดี๋ยวก่อนนะ
วันที่เกิดเหตุเนี่ยคือสิบสามมิถุนายนหกห้า ไอ้ที่ว่าวันที่ว่า จ้ะ
วันที่เป็นจุดเริ่มต้นแห่งวิวาทะเลยเนี่ยคือตอนไหนนะ
ก่อนก่อน ปลายปลายเดือนเมษา ปลายเดือนเมษา ช่วงปลายเดือนเมษาหกห้า
มันมีอะไรเกิดขึ้นในวันนั้น ผมนอนที่สาราครับ แล้ววันนั้น
เช้าพระเขามาใส่บาท ทำไมต้องไปนอนที่ เออทำไมต้องไปนอนสารา
ผมทะเลาะกับเมีย เมียไม่ให้เข้าบ้าน ครับ ทะเลาะกับเมียอีกแล้ว
วันที่ถูกตีก็ทะเลาะกับเมีย วันจุดเริ่มต้นก็ ทะเลาะกับเมียจ้ะ ไม่ ครับ
ไม่เข้าบ้านผมก็เลยมานอนที่สาราเพราะเมียไม่เข้าบ้านแล้วอะ
ผมก็นอนในคนเดียวนั่นแหละ สาราเนี่ยคือคือบ้านเนี่ยอยู่ในหมู่บ้าน ครับ จ้ะ
แล้วฝั่งตรงข้ามบ้านเนี่ย มีศาลา ครับ ครับ ใช่ครับ
ซึ่งเป็นสาราประชาคมของหมู่บ้าน ครับ
เพราะเขาจะมาใส่บาทกันตอนเช้า ครับ

อ่าลุงทะเลาะกับเมียคืนวันนั้นทะเลาะกับป้าป้าพนอ ครับ จ้ะ
ไปกางมุ้งนอนที่สารา ครับไปกางเต็นท์นอนเลยครับ

เขาได้ยินบอกว่าใครนอน

เขาบอกไอ้เฮียแก้วเมายาเฮียขนาดนั้น
ใครจะให้เข้าบ้านผมก็ไม่ได้เถียงอะไรครับ
ผมก็นิ่งเพราะพระเขาอยู่ครับ

ก็แล้วแล้วกันไปครับผมไม่ได้เถียงอะไรเลย

ลุงนอนนอนอยู่เช้าตู่ขึ้นมาเนี่ยเขามาใส่บาทกัน

มีเสียงมาบอก เนี่ยมานอนตรงนี้เนี่ยสงสัยเมาอะสิ

ผมก็นักคิดในใจบอกเดี๋ยวสักวันถ้าเจอกัน

ผมไม่ได้กินเหล้าผมไม่ได้กินครับไม่มีเหล้ากิน

ขนเต็นต์ไปกลางเต็นต์นอนสารา

ไงว่าเจิดไง เขาถาม เขาถามครับ อ๋อเขาถามชาวบ้านแถวนั้น คนที่ใส่บาตรด้วยกัน

ว่าขี้เหล้าเมายาเหี้ยขนาดนั้น

สองอาทิตย์ได้ครับ ครับ สองอาทิตย์ อีกสองอาทิตย์

ผมไปเจอเขายืนอยู่หน้าบ้านเลี้ยงหมาอยู่

วันนั้นมึงว่ากูทำไมกูทำอะไรให้มึงล่ะ
กูคิดเหล้าเมายาก็เรื่องของกูไม่เกี่ยวกับมึงเลย
กูก็ไม่ได้ขอเงินมึงกินครับนั่นแหละ
แล้วลูกเมียเขาก็เหมือนแบบเขาด่าหยาบคายน่ะหลายคำ
ผมก็ขึ้นเหมือนกันผมก็เถียงไอ้บ้างไอ้นู่นไอ้นี่บ้าง
ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรก็ผมก็กลับที่ที่พัก

ประเจิดก็นึกว่าเขาก็ไม่มีเรื่องมีราวแล้ว
จบจบกันไป ใช่แค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลยครับพี่
หลังจากวันที่สาราหน้าหมู่บ้านวัน ใส่บาท ใช่

ลุงประเจิดขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านเขา

ถามแล้วก็เลย วิวาทะกันไปวิวาทะกันมา ใช่ครับ

ครับผมยอมรับผมพูดอะไรผมรับความจริงครับ
มีตัวสามีกับภรรยา

ชายเขาไม่อยู่แล้วมั้งเขาคงไม่อยู่

ไม่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์เลยนะ

ลุงยืนยันว่าเขามามาทำร้ายลุงร่วมกับพ่ออย่างนี้เหรอ?

ผ่านผมก็เห็นเขายืนรออยู่ปากซอย

มืดมองเห็นเลยหกโมงประมาณหกโมงครึ่งเนี่ย
จำหน้าได้ จำหน้าได้เลยก็ยืนอยู่อ้วนบุ๊บเลย

ก็เข้าโรงพยาบาลมีคนไปช่วยอย่างที่เราคุยกันตอนแรก

แล้วยังไงต่อคุณสุรศักดิ์ที่บอกว่าคดีพ่อไม่คืบหน้า
ก็คือถามเขาเขาก็ให้รออย่างเดียวเลยครับ

ไปแจ้ง วันนั้นเลย วันนั้น วันนั้นไปแจ้งเลยครับ
แจ้งเลย ไปแจ้งไปแจ้งเลยไปแจ้งคืนนั้นเลย
สพบังรจันทร์ ใช่ครับแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
เดี๋ยวรอพ่อออกจากโรงพยาบาลแล้วค่อยมาแจ้งอีกทีหนึ่ง
ก็คืออีกเจ็ดวันพ่อออกจากโรงพยาบาลใช่ไหม
ออกออกเกือบเกือบ เกือบสองอาทิตย์ครับพอออกมาปุ๊บก็ยังไปให้ไปโรงพักไม่ได้ เดือนกว่า
ตกลงอยู่โรงพยาบาลกี่วัน อยู่โรงพยาบาลน่ะเจ็ดวัน แล้วก็ให้มาพักผ่อนที่บ้านอีก สองอาทิตย์ เจ็ดวัน พักฟื้น อีกสองอาทิตย์ รวมก็รวมก็คือเกือบเดือน พักฟื้น คือครับ เกือบเดือน
ไปโรงพักอีกครั้งหนึ่ง ใช่ครับพอมาฟื้นตัวเนี่ยพอ พอเดินได้อะไรได้พูดได้ก็พากันไปโรงพัก ไปแจ้งความครับ
ข้อหาเขาเขารับแจ้งแบบไหนอะไรยังไงไหม
ตอนนั้นก็ เขาก็ไปแจ้งความแล้ว ร้อยเวรเขาก็เหมือนเขารับเรื่องไว้อะครับ
รับเรื่องไว้ อ่าเหมือนว่าเขารับรับเรื่องไว้ครับ
รับเรื่องไว้เฉย รับเรื่องแล้วแต่ยังไม่ไม่รับแจ้งอย่างเงี้ยเหรอหรือว่ายังไงก็โดนตีขนาดนี้คือยัง
คือเท่าที่สอบถามเนี่ย คือพนักงานสอบสวนก็รับเอาไว้นะครับแต่ยังไม่ได้สอบสวนยังไม่ได้ ชี้อะไรเลยนะครับก็รับไว้หรือยังไง
ทางนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถามทีไรก็บอกรอก่อนรอก่อนรอก่อนแต่คือรออะไรไม่รู้ครับรอก่อนรอก่อนอย่างเงี้ย

ประกอบกับฝั่งคู่กรณีก็ จริงเท็จไม่รู้แต่อันนี้เป็นคำบอกเล่านะครับก็ไปพูดให้คนในหมู่บ้านฟังว่ามึงไม่ต้องมาสู้กับกู
กูเป็นใครกูมีเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยทำให้ผู้เสียหายเนี่ยเขาก็เกิดความกังวล

ใช่นี่เนี่ยปลายสัปดาห์ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ แล้วแล้ว

คุณเอกพบเนี่ยสายใหม่ต้องรอดเนี่ย
ทางทางตำรวจเขารับแจ้งความหรือยัง

ตอนนั้นเขารับรับแจ้งความแล้วครับ

เขายังไม่ได้เรียกตัวผู้ต้องหามารับทราบ

ไม่มีการเรียก ผู้ที่ถูกกล่าวหา ยังครับ

คือ มัน มา ตีสี่พี่อุ๋ย ตีสี่เลยเหรอ เพราะว่าหาที่พึ่ง
มาจุดขายคือทนายอะครับ
อยู่ดีมาถอนตัวออก ทนายครับ
เพราะว่าช่วงวันแรกอะ
เขาพาพาทางผู้ช่วยไปแจ้งความ

พยายามฆ่ากลับอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนั้นผมก็กลัวเลยครับ พอกลัวปุ๊บผมก็

เป็นราวเลยทางฝั่งนั้นเนี่ย ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขาไป
แจ้งความพ่อแล้วว่า พยายามฆ่า พยายามฆ่าครับทำร้ายร่างกายพยายามฆ่าเนี่ยครับ
แล้วตำรวจเขารับแจ้งความคดีนั้นหรือเปล่า ผมถามแล้วเขาบอกว่า
เขาจะแจ้งอะไรก็มันก็สิทธิ์ของเขาแล้วก็ตามกระบวนการว่ามันใช่หรือไม่ใช่
อะไรประมาณเนี้ยครับผมก็เลยถามเขาว่าอ้าวเขามาแจ้งความพยายามฆ่า
หรือทำร้ายร่างกายแล้วร่างกายเขามีแผลแล้วครับ
เขาเป็นอะไรเจ็บเปล่าตำรวจบอกไม่มี ไม่มีอะไรเลย
แต่มันมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานั่นแหละ เพราะ เขาบอกเป็นสิทธิ์ของเขา
เพราะวันนั้นลุงประเจิดบอกมันก็ไม่มีใครเห็นเลยนอกจากสามคน
ใช่ไหมที่ว่าสองลุมหนึ่ง กว่าจะไปเจออีกทีนึงก็คือนู่น ใช่ครับ
เลือดโชคแล้วมีคนมารับขึ้นรถแล้วก็ไปส่งไปช่วย แล้วลูกชายไปหาทนายมาอยู่ดี
ทนายถอนตัว ทนายถอนตัว พอถอนตัวปุ๊บผมดูแล้วแล้วคดีไม่คืบ
ทนายถอนตัวพอวันรุ่งขึ้นผมชวนพ่อที่พ่อกับแม่ผม
เดี๋ยวเรามาเสี่ยงมาหากรุงเทพดีกว่าเดี๋ยวมาหาพี่เอกมาหาสายใหม่ต้องรอดอะ
ผมออกมาตั้งตีสี่เลย ได้ติดต่อก่อนไหม หรือมาแบบเสี่ยงดวง เสี่ยงดวงมาเลยครับ
มาตามที่อยู่เลยอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ได้ติดต่อเลย ที่อยู่ยังไม่รู้เลยครับ ไม่ครับคือว่า ถามทางเขามาเลยครับ โอ้ย แสดงว่าเขาเดือดร้อนจริงนะ เดือดร้อนจริงครับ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
ผู้ต้องหาเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วด้วย เรียก อ๋อเรียกมาแล้ว
เรียกมาแล้วครับเรียก มาแล้วแล้วก็เอ่อณขณะนี้ทราบว่าทางครับ
ผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนเนี่ยก็ถูกคุมขังอยู่ที่โรงพักแล้ว
อืมเนี่ยเมื่อเพิ่งได้ตัวมาเมื่อวันสองวันนะครับ
แล้วก็กำลังจะส่งฟ้องนะครับเตรียมส่งฟ้องด้วย
เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารที่เจ้าที่ของรัฐกับพี่
ประชาชนเนี่ยต้องสื่อสารกันมากกว่านี้สักนิดนึงนะครับ
แต่บังเอิญมันห้าเดือน กว่า มันมาคืบเนี่ยวันหลัง มันนานมันนาน
ตอนที่มาที่มาสายใหม่ต้องรอดเนี่ย ก็ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับ
มันมันนานมันนานเกินไปนะครับเพราะว่าบางทีเอ่อ
ประชาชนที่เขาทุกข์ร้อนนะครับต้องฝากทางเจ้าที่ตำรวจ
บางทีก็ต้องสื่อสารเยอะสักนิดนึงแล้วก็ขอให้เร่งรัด
เพราะอย่างเงี้เขาแทบจะผูกคอตายอยู่แล้วนะครับ ก็ ทำงาน ทำการไม่ได้เลย
พิการตาบอดอะ ไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลย
เรื่องนี้มันมันยอมไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็
ผมก็เลยอธิบายทางครอบครัวฟังว่าเอ่อ
ถ้าเกิดอีกฝั่งคู่กรณีเนี่ยเขาจะแจ้งความมันก็เป็นสิทธินะ
แต่ว่าขอให้เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของเรานะครับเพราะว่าการสอบสวนเนี่ย
เขาดูทุกรูปแบบแจ้งมาเนี่ยถ้าสอบส่วนแล้วมันไม่ใช่เนี่ย
ก็จะโดนดำเนินคดีกลับด้วยข้อหาแจ้งความเท็จนะครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ได้คุยกับทางท่านผู้กำกับแล้วอ่า
ท่านภูมิกับก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
เราเราจะคุยกับทางภูมิกับการสพบาง บางละจันบางละจัน
ที่สิงห์บุรีนะฮะจะได้ถามความคืบหน้าทางคดีกันด้วยนะครับ
นี่เขามีคดีแพ่งเลยนะ ที่ความจริงแล้วเขาสามารถเรียกร้องเงินเยียวยาชดเชยได้นะฮะ ครับ
ต้องได้ครับต้องได้ เดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาครับได้ฟังจากทางตำรวจด้วยนะครับ

เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามความคืบหน้าคดีของลุงประเจิด
จากทางตำรวจเลยนะฮะท่านภูมิกับการสพบังรจันทร์นะครับ
ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับเจ้าของคดีพันตำรวจเอกวรพันธ์พิสุทธานนท์นะครับ
ท่านอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับสวัสดีครับท่านผู้กำกับครับสวัสดีครับ
ครับครับผมครับสวัสดีครับ ขออนุญาตเรียนถามความคืบหน้าคดีของลุงประเจิดหน่อยนะฮะ
ตกลงตอนนี้ความคืบหน้าทางคดีเป็นยังไงครับท่าน เอ่อตอนนี้คือเอ่อ
ในส่วนของตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนนะครับเข้าสู่กระบวนการแล้วครับ
มีการแจ้งข้อก่อหาให้ทราบนะครับ ว่ารวมกันร่วมกันพยายามฆ่าครับ ครับ
แล้วก็นำตัวไปฝากขังต่อสารครับในส่วนของสำนวนการสอบสวนครับ
มีการสรุปสำนวนส่งพนักงานอายการเรียบร้อยครับผม
คือส่งอายการวันนี้แล้วส่งแล้วใช่ไหมฮะท่านเรียบร้อยครับ
อันนี้เราคัดค้านการประกันตัวไหมฮะหรือว่าให้เขาไปยื่นต่อต่อชั้นศาลชั้นอายการยังไง
ยื่นยื่นในชั้นศาลเองครับเพราะว่าเนื่องจากว่าผู้ต้องหาเนี่ยมาปรากฏต่อหน้าครับ
ดังนั้นนำตัวไปให้ศาลใช้อำนาจศาลในการควบคุมครับ
ส่วนจะประกันหรือไม่ประกันเนี่ยอยู่ที่อำนาจของศาลครับ
แต่ถ้าเกิดว่าในภายหลังเนี่ยมีการยุ่งเหยิงกับพยาหลักฐานหรือมีประการอื่นใดนะครับ
สามารถที่จะยื่นคำร้องต่อศาลให้ศาลพิจารณาทบทวนได้ครับผม ท่านท่านผู้กำกับฮะ
ทางทั้งสองสองคนพ่อลูกเนี่ยเขาได้แจ้งความกลับทางลุงประเจิดไหมฮะ
เห็นบอกตอนแรกจะไปแจ้งความเรื่องทางฝั่งลุงประเจิดก็จะไปทำร้ายเขาหรือพยายามฆ่าอะไรเขาเนี่ย
ในในส่วนตรงนี้ขอขออนุญาตตรวจสอบก่อนนะครับพี่ครับเอ่อ
ตอนนี้เราเราคุยในส่วนของคดีของลุงประเจิดก่อนก็ได้ครับพี่ครับอ่าอ่า
แล้วไอ้ห้าเดือนกว่าที่ผ่านมามันมันมีตรงไหนที่มันติดขัดอะไรยังไงไหมฮะ
ท่านเห็นบอกทางเขาบอกคดีไม่ค่อยคืบหรืออะไรยังไง
คืออย่างนี้ครับอันนี้อาจจะเป็นการสื่อสารจากร้อยเวรเนี่ยผิดพลาดนิดนึงนะครับ
ในส่วนของคดีเนี่ยตั้งแต่รับแจ้งความครั้งแรกเนี่ยเอ่อ
ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยได้ออกไปตรวจสถานที่เกิดเหตุตั้งแต่ต้นนะครับ
แล้วก็มีการสอบสวนปากคำพยานสอบสวนปากคำผู้เสียหายเรียบร้อยนะครับ
แต่ว่าอาจจะติดขัดเรื่องอาการของทางเรียกเรียกขออนุญาตเรียกคุณพี่ประเจิดดีกว่า
เพราะว่าอายุแกไม่เยอะนะครับก็เนื่องจากอาการของคุณพี่ประเสริฐเนี่ย
ครับดังนั้นเนี่ยในส่วนนี้ในการพินาในส่วนคดีเนี่ย
เราก็เลยต้องติดตามในส่วนของอาการนะครับว่าแขนเป็นยังไง
ในส่วนของตาเนี่ยจะทุกพลภาพหรือไม่นะครับ
ดังนั้นก็เลยอาจจะเสียเวลาในส่วนตรงนี้ครับแต่ว่าในส่วนของเรื่องคดีเนี่ย
มีการดำเนินการโดยตลอดครับผมแล้วก็ในส่วนของสิทธิ์ของผู้เสียหาย
เราก็แจ้งไปตามสิทธิ์ครับผมมีการแจ้งสิทธิ์ผู้เสียหายทางยุติธรรมจังหวัด
พินาในส่วนของเงินชดเชยเรียบร้อยครับ อ่าเพราะฉะนั้นที่ว่า
ทางฝั่งของผู้ต้องหาไปบอกว่ารู้จักตำรวจรู้จักสอสอไม่กลัวเคลียร์ได้
อะไรพวกนี้ยืนยันว่าไม่มีแล้วก็ให้ความเป็นธรรม ครับ
ไม่มีครับขอให้ขอให้มั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจครับ
ว่าไม่มีรู้จักใครนะครับแล้วก็ไม่มีใครที่จะมาบังคับ
ในส่วนของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจได้ครับดำเนินการไปตามกระบวนการยุติธรรมครับผม
ท่านท่านภูมิกับเรื่องคดีทางทางแพ่งในการเรียกร้องเงินเยียวยาอะไรพวกนี้เรา
เขาสามารถฟ้องควบคู่ไปด้วยได้ไหมฮะหรือว่าเราส่งไปสำนวนแบบไหนอะไรยังไงฮะ
สามารถฟ้องได้ครับฟ้องได้ควบคู่กันครับ ไม่น่ามีปัญหาครับ ครับ
เอาเป็นว่ายืนยันว่ามีความคืบหน้าเรียบร้อยตอนนี้ส่งฟ้องอัยการแล้ว
ผู้ต้องหาก็ส่งฟ้องฝากขังที่ศาลไปแล้ว ครับครับ เรียบร้อยครับ
ขอบพระคุณครับท่านครับขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ ท่านภูมิกับการสพบังรจันทร์นะฮะ
ที่สิงห์บุรีนะครับพันธบทเอกวรพันธ์พิสุทธานนท์
ส่งฟ้องศาลไปแล้วอ่าฝากขังที่ศาลแล้วก็ส่งฟ้องอัยการสำหรับคดี ครับ
คดีทางแพ่งเห็นลูกชายบอกว่า ได้ยื่นฟ้องไปเรียบร้อยแล้วด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเมื่อคืนนี้ครับเมื่อคืนนี้เขาก็เรียกเรียกไปครับ
เขานี่คือ อ๋อเขาทำสำนวนคดีทางแพ่งให้ละ แต่ร้อยเวรนะครับ
ใช่ครับ ก็ก็มีเรียก เรียกร้อง เราเรียกร้องอะไรยังไง
อันนี้เมื่อคืนนี้แฟนแฟนเอ้เขาไปครับ ครับ
อะไรยังไงจ้ะร้อยเวรเขาทำสำนวนคดีทางแพ่งให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ซึ่งก็ต้องไปรอทางทางผู้ต้องหาว่าเขาจะว่ายังไงใช่ไหม
เขาจะเจรจาหรือจะใช้ไม่ใช้หรือแบบไหนยังไง

กรณีที่เกิดลักษณะแบบนี้ทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสหรือฆ่าฆ่าเนี่ย
ผู้เสียหายเนี่ยจะต้องใช้สิทธิ์ในการไปฟ้องแพ่งเองที่ศาลแพ่งนะครับ

ปัจจุบันนี้สามารถดำเนินคดีอาญาควบคู่กับการเรียกร้องค่าเสียหายได้
โดยที่ถ้าทางฝั่งผู้เสียหายประสงค์เนี่ยก็จะเขียนคำร้องไป
เวลาอยู่ในชั้นศาลเนี่ยศาลท่านก็จะพิจารณาในเรื่องของค่าเสียหายทางทางแพ่งควบคู่
สามารถใช้สิทธิ์ไปฟ้องตรงที่สารแพ่งได้อีกด้วยนะครับในปัจจุบันนี้
แล้วก็เมื่อเช้าเองเมื่อเช้านี้เองผมก็ได้พาคุณลุงแล้วก็ครอบครัวไปที่กระทรวงยุติธรรม
ไปพบท่านว่าที่ร้อยตีธนกิจจิตอารีรัตน์ซึ่งท่านเป็นตัวแทนของท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย

กระทรวงยุติธรรมโดยสำนักงานยุติธรรมจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ย
ก็จะลงพื้นที่นะครับมา เยี่ยมคุณลุงนะครับ

ไปดูในเรื่องของเงินเยียวยาเรื่องให้ความเป็นธรรมต่างด้วยนะครับ
สำหรับเมื่อเช้านี้ก็ต้องขอบคุณกระทรวงยุติธรรมด้วยนะครับ
ก็ถือว่าคดีอาญาก็คืบหน้า คดีแพ่ง ร้อยเวรก็ทำสำนวนให้เรียบร้อย ครับคืบหน้าแล้ว ครับ
การช่วยเหลือเยียวยาทาง ผู้ตกเป็นเหยื่อในคดีต่างเนี่ย
กระทรวงยุติธรรมก็ ผู้เสียหาย ครับในฐานะเป็นผู้เสียหายในคดีอาญา
ของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมนะครับ

ฟังจากทางตำรวจแล้ววันนี้ คุณลุงคุณป้าลูกชาย

ยังเป็นห่วงยังกังวลเรื่องไหนอีกไหม

ครับเป็นห่วงครับ ความเป็นอยู่ของ ของพี่น้องเยอะ

ทำไมทำไมป้าถึงเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย
เพราะว่าเนี่ยอยากจะพูดกับผู้ใหญ่บ้านนะ

ทำไมลูกบ้านโดนตีตั้งแต่วันแรกจนวันนี้
ไม่เคยมาพูดเลยมีแต่ใส่ร้ายอย่างเดียว
เที่ยวไปโฆษณาว่าอย่างนั้นอย่างนี้

ไม่จะเป็นตีซะว่าเป็นพ่อบ้านเลยนะ

ผู้ใหญ่บ้านที่คนที่เขามีเรื่องกับกับสามีเราที่เป็นผู้ช่วยอะนะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนั้นคือคนที่เป็นผู้ต้องหา

ไม่เคยมาดูแลไม่ดูดำดูดี
มีแต่ไปว่าอย่างนั้นอย่างนี้
ว่าประเจิดอย่างนั้นว่าประเจิดอย่างนี้
แล้วพอได้สักประมาณสองสามเดือน
ชาวบ้านเขาก็สงสารเขาก็ถามว่า
ผู้ใหญ่ เรื่องคดีไปถึงไหน
บอกโอ้ เรื่องคดีจบไปแล้ว

อันนี้ที่ป้ากับลุงเขาสะท้อนมานะ

อยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็สื่อสารบอกมายังผมได้
หรือบอกคุณเอกพบสายใหม่ต้องรอดก็ได้
เดี๋ยวจะได้ไปเนี่ยบอกกับคุณลุงคุณป้าเขาเขาจะได้สบายใจ
แต่เอาว่าเป็นว่าตอนนี้เป็นห่วงเรื่องความ ปลอดภัย ปลอดภัย ครับ
กังวลว่านี่แต่หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยเราก็อยู่บ้าน
อยู่บ้านแทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลย
ไม่ค่อยออกไปไหน ครับคือว่าพ่อเนี่ยผมไม่ให้ออกไปไหนเลยครับ
จะไปตลาดนี่ก็ต้องไปโน่นสายสายดูว่ามีรถไม่มีรถ

ตอนนี้เคยไปส่งหลานทุกวันหลานผู้หญิงสองคน
ก็ไม่กล้าไปส่งต้องให้หลานเอารถไปเอง

มันจะเป็นปัญหาพี่ อุ๋ยไหมคือต้องถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านดูอยู่นะครับ ครับ ครับ
จริงอยากฝากผู้ใหญ่เนี่ยเกิดเหตุลักษณะแบบนี้ในหมู่บ้านของเรานะครับ
อยากให้ผู้ใหญ่เนี่ยคือถึงแม้โอเคแหละว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่ก็ตามแต่
แต่ว่ารักษณะแบบนี้ผู้ใหญ่ต้องคือพยายามทั้งสองฝ่ายครับพูดคุยทั้งสองฝ่าย
แล้วก็พยายามที่จะ ปรับความเข้าใจคดีก็ส่วนคดีไปนะครับ
แต่ว่าผู้ใหญ่ก็ต้องพยายามเอาทั้งลูกบ้านด้วยนะครับ
ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่เอ่อประนีประนอมพูดคุยทำความเข้าใจเนี่ยผมว่ามันก็คงจะต้อง
ง่ายกว่านี้รูปแบบของคดีก็คงจะไม่ต้องมาเดินทางมาถึงกรุงเทพขนาดนี้นะครับ
หรือถ้าเกิดอยากให้ดูเรื่องนี้ด้วยอาจจะสื่อสารกันผิดพลาดไม่เข้าใจกันปากต่อปาก
หรืออะไรยังไงผู้ใหญ่ก็บอกมานะหรือไปเจอเขาที่บ้านหน่อยก็จะได้พูดคุยทำความเข้าใจกัน
ก็เป็นลูกบ้านเรานะครับผู้ใหญ่ยังไงก็เป็นลูกบ้านของผู้ใหญ่ไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลยนะครับ
เป็นลูกบ้านของผู้ใหญ่วันเลือกก็อาจจะเลือกผู้ใหญ่ด้วยซ้ำ ถูกไหม ใช่ ใช่
เป็นที่พึ่งที่หวัง นะครับ อ่านี่เลือก เลือกผู้ใหญ่บ้านด้วย
วันเลือกผู้ใหญ่บ้าน แฟนอยู่อยุธยาไปหาน้องสาวเขา ต้องไปเลือกเขา ต้องมาอยุธยาไปทิ้งให้เขาอะ
จริงนะพี่เอาสบาย เพราะตอนแรกเลยพูดเลยว่าตอนแรกเขาดีมากเลยก่อนจะเป็นผู้ใหญ่
ดีจริงช่วยเหลือหมดมีอะไรนี่มาพูดมาคุย
พอเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ไม่รู้เป็นอะไรไม่มาคุยไม่อะไรเลยว่าอย่างเดียวอย่างนั้นอย่างนี้ อะเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวรอเขามามาทำความเข้าใจกันอีกทีนึง
เป็นห่วงพ่อเรื่องอะไรอีกเห็นบอกเรื่องทำมาหากินทีนี้จะทำยังไงกันเนี่ยอายุห้าสิบกว่าจะหกสิบอยู่แล้ว
ทำอะไรไม่ตอนนี้พ่อทำอะไรไม่ได้แล้วครับ แค่ยืนยืนนานยังไม่ได้เลยครับ แขนไปหมดแล้ว
ตอนนี้ไม่ใช่อะไรห่วงหลานอย่างเดียวเพราะหลานสามคนเรียนทั้งนั้นเลย
แล้วก็ลูกชายก็มีครอบครัวเขาก็ให้มั่ง
แล้วก็ไปเนี่ยทุกวันนี้ไปยิ้มน้องสาวน้องสาวขายของก็จะไม่มีทุนอยู่แล้วยิ้ม
น้องสาวก็สงสารเห็นว่าหลานไปโรงเรียนก็ให้ยิ้ม
ผมจะหมดเวลาแล้ว ตั้งแต่เกิดเหตุวันนั้นเนี่ยชีวิตเราเนี่ยชีวิตครอบครัวเรา มันเปลี่ยนไปเลยไหม
เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนเลยเหมือนก็หน้ามือเป็นหลังมือเลย
มันอัดอั้นตันใจยังไงบ้างเนี่ย โอ้โห ไม่พูดอะไรไม่ออกเลยนั่งคุยอยู่บ้านสองคน
เมียก็นั่งร้องไห้คิดถึงว่าหลานจะทำอะไรกินมาคุยกับลูก
ลูกก็ร้องไห้แม่ทนทนไปหน่อยเถอะ เดี๋ยวเราก็ดีขึ้นบอกมันไม่ดีหรอกเขาเหยียบย่ำเราขนาดนี้มันจะไปดีอะไรตอนไหน
สุดท้ายวันนี้ มาหาคุณเอกภพสายใหม่ต้องรอด ความคืบหน้าทางคดีตำรวจก็เร่งรัดให้เรียบร้อย จ้ะ
คือถ้ามาหามาหาผมเนี่ยผมยืนยันนะว่าคนทุกคนต้องเท่ากัน จะยากดีมีจนรวยจนแค่ไหนผมไม่ได้สนใจนะครับทำผิดต้องถูกดำเนินคดีเท่านั้น
ขอให้คืบหน้าทั้งคดีอาญาแล้วก็คดีแพ่ง
ครับก็ขอขอบคุณพี่สายไหมครับ ที่ช่วยเหลือครับทั้งช่อง ครับ ขอให้คืบหน้านะฮะ
ขอให้คืบหน้าทุกคดีเลยนะครับขอบพระคุณจริงฮะขอบพระคุณทุกท่านครับขอบคุณคุณเอกพบด้วยครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง